วันอังคารนะคะซึ่งมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
วันนี้ในการประชุมมีวาระเร่งด่วนด้วย
ก็คือการพิจารณามาตรการแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญจากประเทศจีน
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์วันนี้ก็เตรียมเสนอมาตรการสินเชื่อยุ้งฉาง
เพื่อดูแลราคาข้าวเปลือกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
พลเอกประวิทย์ก็ได้นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการประชุมแทน
นายกรัฐมนตรีที่ยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ก็ได้เกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อเคลนที่ใช้ในการก่อสร้างเรือนรับรองหลังใหม่หลังตึกไทยคู่ฟ้า
ได้ล้มลงมาค่ะแล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีได้เกิดอุบัติเหตุรถเครนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเรือนรับรองด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้า
ล้มขณะกลางขาอย่างซึ่งสาเหตุก็มาจากอุปกรณ์ขัดข้องทำให้เคลนเสียการทรงตัวค่ะ
ส่งผลให้ล้มทับรถข้าราชการธรรมเนียบรัฐบาลเสียหายสี่คัน
ขณะที่นายอำพลกิติอำพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็กล่าวว่า
ตึกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดที่เครนล้มนะคะ
ได้ทำบุญตึกไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้รับทราบรายงานอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
โดยได้สั่งการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะได้เป็นประธานการประชุมก็ได้กล่าวก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ถึงกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งชื่อฝายแม่ผ่องพันธ์พัฒนาตามชื่อของภริยาพลเอกปรีชาจันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหมและน้องชายของนายกรัฐมนตรีค่ะว่ากรณีดังกล่าวตนได้พูดคุยกับพล
ชาแล้วซึ่งบุคคลทั้งสองไม่ใช่คนที่อยากเป็นใหญ่เป็นโตเชื่อว่ากรณีที่เกิดขึ้นเป็นเพราะมีคนเต็มใจทำให้
และส่วนตัวก็มองว่าหากไม่ใช่น้องชายของนายกรัฐมนตรีคงไม่ตกเป็นข่าวค่ะ
ป่วนหลายจุดทั่วโลกว่าไทยต้องเพิ่มความเข้มงวดรวมถึงมาตรการรักษาความปลอดภัย
ให้มากขึ้นค่ะซึ่งที่ผ่านมาค่ะหน่วยงานด้านความมั่นคงได้เข้มงวดและจับกลุ่มผู้กระทำผิดมาโดยตลอดหลังจากนี้ค่ะก็จะต้องเร่งดำเนินการกวาดล้างอาวุธสงครามเพราะส่วนใหญ่เป็นของเก่าที่มีการซื้อขายจากพื้นที่ชายแดนค่ะ ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะกระทรวงท่องเที่ยว

ชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะซึ่งต้องจับตาหลังการประชุมนะคะว่าจะมีวาระนี้ออกมาหรือไม่ค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ